คุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ชุมชนย่านบ่อนไก่ ครับ
กลายเป็นเพลิงไหม้ครั้งใหญ่มีบ้านเรือนเสียหายประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หลังคาเรือนนะครับ
คุณผู้ชมฮะมันมีคลิปคลิปหนึ่งเผยออกมาบอกว่าเป็นคลิปจุดเริ่มต้นของเพลิงไหม้
จากเพลิงเล็กเนี่ยขยายเป็นวงใหญ่ฮะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยฮะ
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดต้นเพลิงจริงนะคุณฮะ
ไฟที่กำลังลุกไหม้กองเสื้อผ้านะฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็ลามไปไหม้ที่สายไฟที่พาดอยู่
หลังจากนั้นได้ยินเสียงคนไหมฮะคนเริ่มเห็นแล้วแล้วก็ตะโกนบอกกันไฟไหม้ไฟไหม้นะครับ
ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุจุดไฟไหม้เนี่ยนะฮะ
เป็นภาพมุมสูงคุณผู้ชมฮะเป็นภาพมุมสูงที่เห็นนะฮะ
ว่าควันไฟลอยออกมาจากบ้านหลังตรงกลางนี่แหละครับ
นี่เขาบอกเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกัน
บ้านหลังนี้นะฮะเริ่มไฟไหม้อยู่ข้างใน
แล้วควันมันเริ่มลอยออกมา
แล้วก็ในที่สุดก็เกิดเป็นเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่
ในพื้นที่ของบ่อนไก่ตรงนี้นะครับ
ในตอนแรกไฟไหม้บ้านหลังนี้หลังเดียว
อีกสักพักหนึ่งบ้านที่อยู่ถัดไปอีกสี่หลัง
ก็เริ่มเกิดควันพวยพุ่งออกมาจากบ้านเหมือนกัน
แล้วไฟก็ลามไปอย่างรวดเร็วนี่นะฮะ
ว่าเปลวไฟน่าจะลามไปตามสายไฟ
แล้วก็ไปลุกไหม้บ้านหลังที่สองหลังที่สามหลังที่สี่
จากนั้นลามไปติดอีกหลายหลัง
กว่าเจ้าหน้าที่จะมาควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ
ไฟก็ลุกไหม้ไปทั้งหมดสามสิบหลังนะครับ
จากคลิปนี้ทำให้มีการตั้งข้อสังเกตบอกว่า
สาเหตุที่ทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามไปหลายหลัง
เกิดจากสะเก็ดไฟที่มันไปติดสายไฟเก่า
ที่พาดผ่านบ้านต้นเพลิงนะครับ
ซึ่งตรงนั้นมีเสื้อผ้าแขวนอยู่
แล้วหลังจากนั้นไฟมันลุกลามไปตามสายไฟ
ไปติดบ้านอีกหลังหนึ่งหรือเปล่า
บางคนมองนะคุณว่าว่าเพราะสายไฟ

ทำให้สะเก็ดไฟตกจากสายไฟแล้วก็ไปโดนกองเสื้อผ้า

อันนี้ข้อสันนิษฐานจากคนที่ดูคลิปนะ

ต้องรอฮะพิสูจน์หลักฐานเขาว่ายังไงนะครับ
แล้วก็ทีนี้ขณะที่ภายในชุมชนบ่อนไก่
ก็มีสายไฟพันกันมั่วหมดอยู่ในชุมชนเลย

ก็เคยมีประกายไฟติดสายไฟในชุมชนเหมือนกัน
เคยเกิดไฟช็อตไฟอะไรเหมือนกันนะฮะ

ทุกคนในชุมชนเชื่อว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
เกิดจากสายไฟเหล่านี้แหละฮะ
ทางรองวิศนุทรัพย์สมพลเนี่ย
ขอนัดประชุมกับการไฟฟ้านครหลวงเลยนะ

เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยนะฮะ
ส่วนประเด็นดราม่าเกี่ยวกับหัวดับเพลิงสีแดงคุณ
เออใช่ที่บอกว่าเหมือนโดนฝังไปเลยนะ
เขาแชร์ภาพนี้กันเยอะเลยคุณ
เนี่ยพอโดนฝังโดนปูนอะไรแบบนี้
แล้วมันจะเป็นหัวดับเพลิงใช้ในยามฉุกเฉินได้ยังไง
เวลารถดับเพลิงมาเขาต้องเอาไอ้สายฉีดไปต่อกับไอ้เนี่ย

ก็ทำไม่ได้ ใช่ฮะพอทำไม่ได้แบบนี้แล้ว
เขาก็เลยมองว่าเป็นหัวดับเพลิงทิพย์ไหมคุณ
โดโดเดอยู่แบบนี้แหละใช้การไม่ได้
ผิดที่ใครผิดที่บ้านเรือนหรือผิดที่อะไรนะฮะ
งานนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าต้องเข้าไปแก้ไขโดยด่วน
เมื่อหัวดับเพลิงมันใช้งานไม่ได้
เป็นความปลอดภัยของชุมชนมันใช้ไม่ได้แบบนี้
ก็ต้องแก้ไขนะครับเรื่องนี้หัวหน้าสถานีดับเพลิงบ่อนไก่นะ
หัวหน้านพรัชปฏิแพทย์ก็ชี้แจงบอกว่า
หัวดับเพลิงหัวนี้มันเป็นหัวดับเพลิงเก่าแล้วนะฮะ
ที่ยกเลิกการใช้ไปนานแล้วมันมีหัวอื่นด้วยคุณเนี่ยเห็นไหม
อันนี้มีน้ำหยดติ๋ง เออแต่มีน้ำหยดติ๋งนะเขาบอกอยู่ระหว่างการรื้อถอน
ส่วนที่ที่จะติดตั้งทดแทนคือหัวที่อยู่ห่างไปอีกสี่เมตร
แล้วก็จุดนั้นนะพอเกิดเหตุเพลิงไหม้สามารถใช้งาน
ได้ตามปกติ เออนะฮะนี่เป็นเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นใน ครับ

อาจารย์ชัชชาติก็บอกว่าต้องถอดบทเรียนนะ

อย่าให้มันเกิดขึ้นแล้วแล้วปล่อยผ่านเลยไปนะคะ
โดยที่ไม่ได้ถอดบทเรียนอะไรนะครับ